ครับคุณผู้ชมไปดูทุเรียนก้านยาวของ

กันมากเขาบอกว่าโอ้โหของดีของเด็ดของจังหวัดเลย
แล้วก็รสชาติอร้อยหอมหวานจริง
นี่แหละครับเกษตรจังหวัดชุมพร
ท่านเกษตรชายุทธ์ขุนฤทธิ์แก้ว
พาเราไปชมสวนทุเรียนร้อยปี
ของท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
นายกเล็กนายกนิคมศิลปศร
ซึ่งเป็นสวนที่ปลูกทุเรียนพันก้านยาวแหล่งใหญ่
และมีคุณภาพดีที่สุดของจังหวัดเลย
โดยนายนิคมบอกว่าตำบลถ้ำสิงเป็นตำบลที่ชาวสวนทั้งหมด
ลูกพืชเศรษฐกิจทั้งบริโภคในประเทศและก็ส่งออก
ไม่ว่าจะเป็นกาแฟพันธุ์โรบัสต้าแน่
กล้วยหอมทุเรียนหมอนทองและก้านยาว
ก็สร้างรายได้ให้เกษตรกรในพื้นที่หลายล้านบาทต่อปีนะคุณ

ส่วนทุเรียนก้านยาวนั้นเป็นสายพันธุ์เดียวกับเมืองนนท์นะคุณ

เพราะว่าเป็นพื้นดินพื้นดินเขาดี
ดินดีอุดมสมบูรณ์ด้วยแร่ธาตุ
ล้อมรอบด้วยภูเขามีความชุ่มชื้นนะฮะ
ส่งผลให้ทุเรียนก้านยาวของตำบลถ้ำสิงห์
มีเนื้อหวานมันอร่อยไม่แพ้ทุเรียนก้านยาวเมืองนนท์เลย
จังหวัดชุมพรมีการปลูกทุเรียนมากที่สุด
เพื่อการส่งออกไปยังประเทศจีน
ในแต่ละปีไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนตัน

โอ้โหพอแหวกออกมาแบบนี้
อืมเนื้อเนียน
ใช่ น่าทานมากนะคะสำหรับก้านยาวนะ

คุ้มค่าคุ้ม ราคา แน่นอน คุณดูสิ

กลืนน้ำลายเลย นะ ชุมพรชุมพร